สูงสุดเนี่ยนะคะเอ่อตามหนังสือเนี่ย
ก็คือให้เหตุผลว่าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แก่องค์กรอายการเนี่ยนะคะคำถามของดิฉันคือว่า
คนที่เป็นวิชาชีพอายการด้วยการมองการลาออกครั้งนี้
ว่ายังไงบ้างคะ ไม่ครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ท่านแสดงถึงความรับผิดชอบของท่านนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามท่านน่าจะต้องชี้แจงให้ทราบว่าทำไมท่านถึงสั่งเช่นนั้น
อันนี้แหละครับคณะกรรมการตรวจสอบจึงต้องมี
เพื่อให้ประชาชนหายแคลงใจว่าที่ท่านสั่งนั้นเป็นไปตามข้อเท็จจริ
และพยานหลักฐานโดยชอบหรือโดยมาตรฐานที่ถูกต้องหรือไม่ครับ
ค่ะอาจารย์ดิฉันถามแบบ ตรงไปตรงมาเลยนะคะ
คือว่ามันมีอยู่หลายเรื่องทีเดียวซึ่งตอนนี้มันถูกโยงเชื่อมโยงกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาพของอายการสูงสุดที่ไปงานบวชที่เชียงใหม่นะคะ
หรือว่าความเชื่อมโยงกันของการรู้จักกันของคนในแวดวงกฎหมาย
ไม่ว่าจะทำงานโดยวิชาชีพหรือตำแหน่งใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือตอนนี้ ในความเป็นวิชาชีพอายการด้วยกันเนี่ย
คุยกันว่าคดีนี้จะเป็นจุดพลิกผันวิธีการทำงาน
หรือว่าจะเป็นวิธีการ เปลี่ยนมุมมองที่ประชาชนมีต่อองค์กรอายการไปเลยไหมคะ
ครับอันนั้นความเข้าใจทั่วไปอาจจะเข้าใจอย่างนั้น
แต่ผมอยากเรียนให้ทราบว่า
กฎหมายเกี่ยวกับอายการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา

เป็นอย่างไรจึงต้องตรวจสอบกันครับ
ถ้าเกิดท่านใช้ดุลมิตรผิดก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับ
หนึ่งในคนสำคัญคือรองเนธเนี่ยนะคะ เอาความเห็นอาจารย์อรรถพลนะคะอาจารย์คิดว่ารองเนตรยังควรจะต้องไปกรรมาธิการไหมคะ
คงคงไปก้าวล่วงความคิดเห็นของท่านไม่ได้นะครับว่าว่าว่าท่านจะไปหรือไม่ไปหรือควรไปหรือไม่ไปครับ
อาจารย์ขอสุดท้ายตอนนี้ ตอนนี้ใน ในในสายอาชีพอายการด้วยกันนี่ มีความเห็นแตกออกเป็นหลาย ประเด็นมากไหมคะหลังจากเกิดคดีนี้ค่ะ
อันอันนี้ ต้องบอกจริงๆนะผมผมไม่สามารถจะทราบได้ว่าแตกยังไงแต่มันก็มีการลงเว็บ โจมตีความคิดเห็นของผมก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
กฎหมายก็ย่อมตีความได้ไม่เหมือนกัน

แต่ขอยืนยันว่าผมทำ โดย ความถูกต้องตามกฎหมายและก็สถาบันองค์กรอัยการครับ